ดังนั้นผมมีเรื่องที่จะเติมเต็มความสุขมาฝากคุณผู้ชม
โดยเฉพาะเพิ่มเงินในกระเป๋าทำอย่างไร
ศุกร์ที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าโอ้
ฟังแล้วสนใจเลยอยากจะเริ่มต้นลงทุน

ใครที่ตั้งเป้าในชีวิตว่า

แต่ยังไปไม่ถึงไหนสักที

เช้าวันนี้เราพูดคุยกันกับพี่แพทย์

ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

แต่ตอนนี้สถานะก็ยังไม่รวยเหมือนกัน

มันไปติดที่อะไรครับคนที่อยากรวยแต่ไม่รวยสักที

คือใครๆก็อยากรวยถูกไหมอะ

ก็ทุกคนเอาไปถามใครมีใครมีใครไม่อยากรวย

แต่ประเด็นคือทำไมมีคนส่วนน้อยที่เขารวย

ข้อหนึ่งคืออะไรครับ
ข้อหนึ่งเนี่ยคืออยากอยากรวยเนี่ย
มันไม่ใช่แค่อยากใช้เงินไง

คืออยากใช้เงินเห็นคนคนรวยเขารวย

อยากซื้อบ้านหรูอยากซื้อรถหรู

คือสรุปคุณตั้งแต่เริ่มคุณ
เดินผิดทางเลย คืออยากใช้เงินไม่ได้

มีเงินไปถึงเป้ายังไงเหมือนที่คุยกันไป

ผ่านไป สามสิบ ปีก็จะมีเงิน สิบหก ล้าน

ออมเดือนละหมื่นใส่เพิ่มขึ้นไปหน่อยนะ

ไม่รวมปันผลนะครับซึ่งถ้ารวม
อัตราทบต้นนะครับ ใช่มันรวมปันผลด้วย

พวกหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ราคาขึ้นมา
เอาง่ายการที่สินทรัพย์

คำถามว่า ในอดีตเงินมันเฟ้อขนาดนี้ถูกต้อง
มันให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ถามว่าปัจจุบันเนี่ย

มาแล้วอะคือคนที่รู้เรื่องเศรษฐกิจ

ขนาดไหน นั้นตัวเลขอาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำไงนั่นแปลว่าจริงๆใครลงทุนไม่เป็นเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วไง
อันนี้ข้อแรกก่อนต้องรู้วิธีการหาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างถูกไหม มันรู้วิธีการหาไปสู่เป้าหมาย ครับ
ไม่ใช่มีเป้าหมายแต่ไม่รู้วิธีการหาเลยนี่แบบอ๋อผมอยากรวยอยากมี สิบหก ล้านทำไงแบบ
นั่งนั่งงงเกาหัว อันนี้ไม่มีทางถึงเป้าหมาย ถูกไหม ข้อที่หนึ่ง ครับ อืม อืมอะนั่นคือข้อที่หนึ่งรู้วิธีการ หาเงิน
ครับ ข้อที่สองเนี่ยนะครับคือถ้าจะรวยมันไม่ไม่ใช่นั่งคิดอย่างเดียวไง
เหมือนเนี่ยมาฟังเสร็จก็เออก็ดีนะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาพาบออกไปแบบเฮ้ยเริ่มทำ
คือศุกร์ที่แล้วก็ฟังเอออยากลงทุนอยากลงทุนเอาศุกร์นี้เอาเอาอยากรวยอยากรวย
แต่ว่าระหว่างสัปดาห์คือไม่ได้ทำมาเลยแบบนี้ก็ไม่ได้
เปิดบัญชีหุ้นก่อนเอาใส่เงินเฮ้ยใส่มีมีร้อยใส่ร้อยคือค่อยเริ่มดิ
คือคือไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่าเราเรานั่งฟังอยู่โอ้โหผ่านมาปีที่แล้วก็ฟังอย่างนี้
พี่แพทย์พูดอย่างนี้ ปีถัดไปก็ฟังอยู่นะก็มีความอยาก

ความอยากมีแต่ต้องเริ่มด้วย
มันต้องเริ่มเอาง่ายความที่เราเป็นปัจจุบัน

ถ้าวันนี้เราไม่เปลี่ยนเลยเลยจากที่เราทำ

มันไม่ใช่แบบว่าเนี่ยหลายคนบอกทำงานไปเดี๋ยวอนาคตก็รวย
ฟันธงไม่รวย เพราะว่าที่ทำมามันทำได้เป็นปัจจุบัน
ถ้าเราทำอย่างนี้อยู่เราก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อย
ดังนั้นมันต้องถามว่าเปลี่ยนอะไรบางในวันนี้เราเปลี่ยนอะไรบางอย่าง

และสิ่งที่เปลี่ยนต้องต้องมีผลที่ดีในอนาคต
ถูกไหมอันนี้make sense ถูกไหม นะครับ ครับ ครับ
นั่นคือข้อที่สองอะข้อที่สามครับพี่แพทย์
ข้อที่สามเนี่ย วันนี้ถ้าเราต้องถามนะเรามีรายได้กี่ทาง
ส่วนใหญ่ก็เป็นพนักงานประจำพี่แพทย์ อ่า
ถ้ามีรายได้ทางเดียวฟันธงแทบจะไม่มีทางรวยเลย
ลุ้นโบนัสไม่ได้เหรอครับลุ้น เงินเดือนขึ้น แปดร้อย เก้าร้อย ต่อต่อปีอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอฮะ? ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้น

ส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องมีรายได้หลายทาง
ถ้ามีรายได้ทางเดียวแล้วเป็นคนรวยคุณต้องเป็น ซี อี โอ บริษัท

ผมไม่ต้องไปคิดหรอกนะครับ เออถ้างั้น
ทางที่จะง่ายกว่าก็คือหารายได้จากหลากหลายทาง
หลากหลายทางทางไหนได้อย่างเช่นงานเสริมนะครับหรือการลงทุน
อย่างผมเนี่ยถามว่าผมผมจากจากลูกลูกจ้างเนี่ยผมก็ไปอ่าไปทำผมไปเขียนบล็อก
แล้วก็มีงานเขียนหนังสือ แต่งานเขียนหนังสือเน อืม
มันไม่ได้ทำให้ผมรวย มันทำให้มันเปิดประตูโอกาสของผม
จากที่ผมไม่ได้เรียนเรื่องการลงทุนมาในมหาลัยไม่ได้เรียน
เรียนนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ตรงสาย
มันก็จะเปิดโอกาสให้ผมมีอาชีพเป็นที่ปรึกษาการลงทุนได้
วันนี้ก็มีอาชีพเป็นวิทยากรเป็นอะไร
คือคืองานงานแรกมันไม่ทำให้เรารวย แต่มันมันเปิดโอกาสมันเปิดความรู้

ตรงนี้ที่สำคัญหลายคนมาถึงว่าโอ้ยงานนี้อย่าไปทำเลยไปเขียนมงเขียนบล็อกเขียนอะไร
มันไม่ได้มีประโยชน์หรอกอะไรอย่างเงี้หรือว่าจะไปเรียนห้องเรียนหุ้น
เราไม่มีทางเป็นเซียนหุ้นหรอกรู้ได้ไงอะ
ผมก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนวันนี้ก็เป็นเซียนหุ้นนี่ไง อ่า
ถูกไหมนะครับคือผมมองมองเขามาก่อนว่าเขาโอ้โหเซียนหุ้นแบบเราไม่น่าเป็นไปได้
แต่เฮ้ยวันนี้เราก็เป็นฮะ ต้องลองต้องลอง เออ

นะครับ นั่นคือข้อที่สามอะสี่และห้าครับพี่แพทครับ
ข้อที่ห้าเนี่ยนะครับ คน เออ เอาจะจะข้ามแล้ว มันเร่งเลยข้อข้อสี่ข้อ สี่ ก่อนพี่แพทย์ข้อ สี่ โอ้รีบ
ข้อสี่ข้อสี่เนี่ยคนรวยไม่มีใครรวยจากรายได้
เขาซื้อที่ไว้ไร่ละแสนวันนี้ไร่ละสี่ร้อยล้านยกตัวอย่าง

มันมาจากการลงทุนในอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณมีความรู้

หุ้นที่ดินอสังหาหลักเลยตรงนี้
แต่ว่าอย่างที่พี่แพทย์บอกคือต้องมีความรู้กับการลงทุนประเภทนั้นด้วยถูกไหมฮะ
ใช่แล้วมันไม่ได้มีมากขนาดนี้สินทรัพย์มันมีอย่างอ่าอย่าง

Billionaire เนี่ย แต่ก่อนมาจากขับแท็กซี่อะ อืม
วันนี้เป็นเจ้าพ่อเขาเรียกเจ้าพ่อพิพิธภัณฑ์

ซื้อของเก่ามาแล้วก็ทำจนสร้างพิพิธภัณฑ์มหาศาลนะฮะ
คือให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลให้ ให้ชัดเจนอะ ใช่

เนาะแบบทำไมคบเอาด้วยกันคนถามว่าคนรวยจะมาคบอะไรฉัน
อย่างเงี้ยอย่างตอนผมไม่มีตังค์อย่างเงี้ยมันก็มี
คือถามว่าคนรวยอยากจะคบเราเพื่ออะไรก็
เรามีความรู้อะไรบางอย่างเปล่าที่เขาไม่มี
หรือเราเชี่ยวชาญอะไรบางอย่างไหมที่เขาอยากได้
คืออย่างหนึ่งต้องท่องไว้เลย
คนรวยเนี่ยเขาไม่อยากคบคนที่ไปหาผลประโยชน์จากเขา
เพราะถามว่าคนส่วนใหญ่ถามว่าคนคนรวยผมรู้จักคนรวยเยอะ

แต่คนส่วนใหญ่เวลาเจอคนรวยก็อยากเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาขายของอะไรเขาดี

เรื่องพวกนี้ไม่ต้องไม่ทำเด็ดขาดเลยนะ

อันนี้เป็นสิ่งที่ถามว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่มันต้องคิดกลับนะ
ไม่ใช่แบบอยู่คนเรือเจอเจอเพื่อนคนรวย
เราไปทีไรให้เขาเลี้ยงข้าวตลอดมันกลายเป็นว่าไอ้
แค่นี้ก็ไม่ผ่านแล้วอะ นึกภาพออกไหมนะครับ อืม
สิ่งที่เราอยากได้จากเขาเราไม่ได้อยากได้เงินจากเขา
ได้ความรู้เขามีเทคนิคยังไงที่พาให้เขามาถึงจุดนี้
เพราะเทคนิคพวกนี้ถามว่ามันไม่ได้มีสอนในมหาวิทยาลัยไงนะครับ
มันต้องมันต้องหาจากประสบการณ์จริง และทุกทุกอาชีพมันมีเทคนิค
ที่จะพาไปถึงเป้าความเป็นสุดยอดไง
คือการพบเพื่อนที่รวยแล้วก็เราจะได้ความรู้จากเขา
ดังนั้นวันนี้ผมก็สมัครเป็นเพื่อนกับพี่แพทย์เลยแล้วกัน จัด

เป็นได้เก่งเรื่องการพูดนะพี่ได้เรียนได้

แล้วก็ติดตามได้ทุกช่องทางของครอบครัวบัวหลวงวันนี้
ขอบคุณมาก ๆสำหรับพี่แพทย์ภาววิทย์กลิ่นประทุม
แนะนำแบ่งปันอยากรวยต้องเริ่มนะครับ